จนทำให้เด็กหมดสติแล้วก็อาการโคม่านะครับ
คนขับก็ มอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับว่าตัวเองประมาทครับ
ตำรวจสอบปากคำนายบุญเลิศวัฒคีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
โดยนายบุญเลิศคนขับบอกว่ามีอาชีพขับรถส่งนักเรียนมานานสี่ปีแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเช้า
ตนเองก็รับส่งนักเรียนตามปกติคือสองเที่ยวนะ
ธรรมดาก็เที่ยวแรกจะรับนักเรียนจำนวนสามสิบคน
ไปส่งที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา๒
แล้วก็จะกลับไปรับเด็กนักเรียนชุดที่สองจำนวนแปดคน
โดยมีเด็กชายอายุ หก ปีชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดเชิงเลน
นั่งอยู่ในแคปหลังด้วยนะครับ
ชั้นป๑เองนะอายุแค่หกขวบเองนะครับ
แล้วก็จะนำไปส่งที่โรงเรียนวัดเชิงเลนแล้วฮะ
หลังจากส่งเสร็จนะครับปกติแล้ว
คุณบุญเลิศเขาก็จะขับรถกลับไปจอดที่บ้านตามปกติ
จนกระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกาคนงานในบ้านได้เดินไปที่รถ
เพื่อจะไปเอาของเปิดประตูตกใจเลยฮะ
พบเด็กชายนอนขดหมดสติอยู่ที่เบาะหลังในแคปนะครับ
ได้รีบนำส่งโรงพยาบาลบางปะอินและอาการสาหัส
นำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลพระนครสิทธิยาครับ
จากนั้นได้แจ้งพ่อแม่ไปดูอาการน้อง
คุณหมอบอกว่าอาการไม่ตอบสนอง
ตอนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ

ส่งเด็กนักเรียนเสร็จก็จะนำรถมาจอดที่บ้าน
ก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับ
ทำความสะอาดรถตรวจตราดูความเรียบร้อยให้เสร็จสิ้น
แล้วก็จะลดกระจกลงเพื่อเป็นการเปิดระบายอากาศนะครับ
แต่วันเกิดเหตุพอกลับมาบ้านเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม
ก็เลยรีบจอดรถแล้วก็รีบเข้าบ้านเลยไม่ได้ตรวจสอบ
ตัวเองรู้สึกเสียใจมากแล้วก็ขอโทษพ่อแม่แล้วก็ญาติเด็ก
รับว่าตัวเองประมาทยอมรับผิดนะครับ
แล้วก็จะบวชให้น้องต่อไปด้วย
ถ้าตัวเองได้ทำความสะอาดรถหรือว่ากระจกลง

เลิศก็บอกว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุที่
ขณะที่ขับรถไปส่งโรงเรียนเด็กชายหนุ่ยเผลอนั่งหลับ
แล้วก็ตัวไหลไปนอนที่วางเท้า ในแคปหลัง ค่ะ
ทำให้ตัวเองก็มองไม่เห็นด้วยนะครับ
ทางด้านของคดีนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็ประกอบการขนส่งประจำทางโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเมื่อวานนี้ได้นำรถตู้ที่โรงพัก
ไปรับเด็กนักเรียนแทนนายบุญเลิศก่อน

สอบปากคำนำส่งสารไม่ทัน

ส่วนการประกันตัวขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเหตุอุทาหรณ์ที่ต้องเตือนภัยเตือนใจกันหน่อยนะ